เกิดอะไรขึ้นนะแม่จุ๊บ ก็มันจะมีพวกกลุ่มงานอะนะคะ
ที่ปกติคือแม่แม่เองก็หางานในนั้นอยู่แล้ว
พ่อแม่เนี้ยทำงานเป็นนักแสดงสมทบอ่าซึ่งทีนี้เนี่ย
อันนี้คือทางกลุ่มเฟซบุ๊กในไลน์นะกลุ่มไลน์ เป็นกลุ่มในไลน์
เขาจะรู้กันว่ามีกลุ่ม จะมีอยู่หลายกลุ่มค่ะแล้วก็กลุ่มนี้เป็นแค่หนึ่งในหลายหลายกลุ่ม
ซึ่งโมเดลลิ่งต่างๆ ก็จะมีทั้งตัวจริงนี่แหละส่วนใหญ่ตัวจริงเขาก็จะโพสต์งานนั่นนู่นนี่ อืม
มาลงในกลุ่มตัวเองแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะมีการลิงก์พอจบประกาศว่างานนี้ต้องการคนวันที่นี้นี่งานนี้งานนี้เสร็จ
แต่ ไลน์เนี่ยมิจฉาชีพไลน์เนี้ยจะก๊อปมา
ก๊อปมาในกลุ่มตัวเองแล้วก็ตัดลิงก์เขาทิ้ง
และให้ไปโพสต์ รูปรายละเอียดของแต่ละคนของตัวเองเนี่ยลงในโน้ตกลุ่ม
จากนั้นก็โทรมาของของคุณแม่ค่ะ
ก็คือหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนโทรมาเป็นเสียงสาวสอง
โทรมาบอกว่าแนะนำตัวว่าชื่อด้า
แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยน้องได้งานแล้วน้องหน้าตาดีมากเลย
แต่ว่าต้องไปถ่ายรูปโปรไฟล์ต้องมีรูปที่ดูดีกว่านี้
คือแม่จุ๊บเอารูปลูกของตัวเองไปไปลงไว้

ก็ลงเอาไว้แล้วแล้วด้าก็โทรมา จากคอนแท็กที่แต่ละคนจะต้องให้ไว้เพื่อการติดต่อกลับใช่ไหมคะ
มิจฉาชีพรายเนี้ยที่ใช้ชื่อว่าด้าโทรมาแล้วก็บอกว่าเออน้องได้งานแล้วนะคะวันเสาร์เนี่ยให้คุณแม่ไปแต่ว่าจะต้องถ่ายรูปโปรไฟล์มาก่อน
ซึ่งจะให้ถือเป็นแฟ้มเลยเป็นงานเดินแบบนั้นนู่นนี่ ทีนี้คุณแม่เองเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหแล้วไม่มีที่ถูกๆไหมเพราะอยากจะประหยัด ไม่อยากจะไปถ่ายแบบโหเวอร์วังอลังการเขาก็ให้ list มา อืม
อันนี้เราติดต่อกันเมื่อไหร่ฮะที่ก็คือต้น ต้นปี นี้เอง อ่าเขาบอกว่าได้งานแล้วนะ แต่ต้องไป ถ่าย รูปทำโปรไฟล์ก่อน ประมาณช่วงมกราค่ะ ไม่นานมานี้ เอง ใช่ค่ะ อ่า ถ่ายรูปโปรไฟ ล์
ซึ่งอันเนี้ยแม่โชคดีมากด้วยความที่แม่อยากจะประหยัดแม่ก็เลยรอดตัว เพราะว่าแล้วก็ด้วยความที่แม่มี connection เยอะแม่ รู้จักคนเยอะ แม่ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันให้ส่งรายชื่อมาแต่ว่าเดี๋ยวยังไงแม่ดูราคาก่อนซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังแพงอืม ครับ
เขาจะใช้วิธีเล่นจิตวิทยากับคนนะคะเขาจะส่งมาเป็นสี่ห้ารายชื่อสี่ห้าที่ แต่เขาจะเอาของเขาเนี่ยใช้ชื่อว่าเมย่าสตูดิโออยู่บนสุด แล้วก็อย่างที่อื่นเขาก็จะบอกว่าราคาพันกว่า สองพัน กว่าถ่ายแค่สองชุดหนึ่งชุดแต่ของเขาเขาจะลงว่าเมย่าเนี่ยสิบชุดให้ถ่ายได้ในราคาแค่พัอ่า อืม นหก ซึ่งเป็นการเล่นกับจิตวิทยาคนนึกออกไหม คะเวลาคนเห็นคนก็จะรู้สึกว่า compare กันแล้วว่าเปรียบ เทียบอันข้างบนมันคุ้มกว่า ในราคาที่ โอ้ได้ทั้งสิบชุด อืมครับ อืม

สักประมาณวันพฤหัส ก็โทรมาบอกว่าคุณแม่น้องต้องมีรองเท้านะต้องมีเป็นรองเท้าบูทคู่หนึ่งรองเท้าเป็นรองแบบเหมือนแบล็คพิงค์เลยยาวขึ้นมาถึงเข่า แล้วต้องเป็นส้นสูงสีดำอีกคู่หนึ่ง ใช่ค่ะสเปคมาเลยเราก็โอ้โหเราจะไปหาเวลาที่ไหนก็บอกด้าแม่ไม่มีเวลานะ คนละนะคะ ใอ่า โอ้ต้องอย่างนั้นเลย ต้องใช้สองคู่ดิแล้วก็ใช่ไหมคนละสองคู่อะ ก็คือต้องหาสี่คู่ดิของแม่ จุ๊บต้องหาสี่คู่ อืม ช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ แต่ทีนี้ก็บอก

เกตว่าด้ากับย่าอาจจะเป็นคนเดียวกัน แต่ใช้ เบอร์คนละ เบอร์เสียง แล้วเสียงเสียงเสียงอ๋อแต่เสียงคล้ายกัน อะสรุปแล้วของแม่จุ๊บก็เสียค่ารองเท้าไปเหรอ เสียง คล้าย กัน คล้ายกันมากเลย อีกคนนึงพูดเร็วกับอีกคนนึงพูดช้า ๆใช่ ก็เสียค่ารองเท้าคือบอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นซื้อมาแต่บูทก่อนละกันส้น สูงเดี๋ยวหาซื้อเองได้ เขาก็ถามเขาว่าบูทคู่ละเท่าไหร่บอกคู่ละแปดร้อยเลยบอกว่า งั้นไปต่อให้หน่อยได้ไหมสองคู่เหลือพันห้า อะแป๊บหนึ่งทำเป็นหายไปแล้วโทรกลับมาบอกว่าได้ได้แม่พันห้า ก็โอนไป อืมอืม อ่า
ชื่อ ไม่แน่ใจว่าเอ่อทนายได้มีมียื่น ค่ะก็ไม่ เอ่ยนะคะ ซึ่งเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อไม่ต้องไปเอ่ย อ่า เป็นชื่อของเป็นชื่อผู้หญิงและนางสาวเลยอย่างนี้เหรอหรือ นาง ใช่ ค่ะ น่าจะเป็นชื่อผู้ หญิงเป็นไม่แน่ใจว่านางสาวหรือ นางแต่เป็นชื่อชื่อใช่ไหมคะ อ่า ซึ่งพอมาเช็คกันในกลุ่มอะก็มีชื่อเนี้ยค่ะที่โดนกันกันแบบใน กลุ่มโดนกันเยอะแยะเลยโอนไปให้ชื่อ ชื่อที่ โอนชื่อที่โอนเป็นชื่อผู้หญิงไปอ่า

แล้วอย่างแม่ยุบอะแม่ยุบไปไปรู้จักพวก กลุ่มไลน์พวกนี้ได้ไง คือคือ คือกลุ่มมันจะเป็นใน Facebook ก่อนเริ่มแรกอะค่ะ Facebook จะมีเป็นกลุ่มของนักแสดงเอต้านะคะ ซึ่งซึ่งน้องเขาอยู่หมายถึงลูกๆกับแม่เนี่ยอยู่ในนั้นอยู่แล้วก็หา งานอยู่ในนั้นแล้วเขาก็เหมือนโทรเข้ามาติดต่อเราว่าเขาสนใจ อ่าสนใจลูก อืม อ่า อ่า อืม

มันมันอยู่ในเฟสจริงมันมีมันมีจริงอะแต่คือเขาไปก๊อปมาเขาก็จะตัดลงลิงก์ออกทีแรกเราก็เข้าใจว่าอย่างนี้เข้าใจว่าอ๋อคือเขาอะอยากอยากได้ค่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาเป็นโมเดลลิ่งเราก็ไม่ซีเรียสก็คือแบบมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะบางทีเราส่งรูปไปอะทางทางทางทางนั้นเขาอาจจะไม่เลือกแต่ถ้าเกิด

ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง